เมื่อวานนี้อีเวนต์ใหญ่และอีเวนต์ปังมาก
ดาราทั้งผู้หญิงผู้ชายตบเท้าร่วมงานกันเพียบ

พระเอกสุดหล่อเข้มหัดสวีนะฮะ
คนดีคนเดิมปีนี้เขาได้รับฉายาจากสมาคมนักข่าวบันเทิง

เป็นนุ่มฮอตที่มีงานละครให้แฟนติดตามเพียบเลยค่ะ
ฉายาปีนี้คือพระเอกสายเวท ฟังดู น่ากลัวหรือเปล่าเจ้าตัวบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้ผมได้ละครแนวนี้เยอะเลยรวมไปถึงช่วงที่ผ่านมาเดินทาง เฮ้ ย

พระทำบุญก็บ่อยดีใจที่ได้รับความสนใจมากขึ้นนะ
ส่วนปีหน้าจะมีข่าวดีและจะได้รับปริญญาตรีเรียนจบแล้วแน่นอนเลย

แล้วก็พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้กำลังรับทรัพย์อยู่
ธุรกิจน้ำปลาร้าเขากำลังปังเลยเจ้าตัวการันตีว่าปลาร้าแซ่บพ่อค้าก็แซ่บกว่าปลาร้าอีก ในละครก็น่าจะสายเวทถ้าเกิดชีวิตจริงก็ออกทางมูหน่อย
มันน่าจะเป็นจากการที่เราได้ สะสมจากละครที่เราได้เล่นทั้งละครบู๊ละครที่ใช้จินตนาการดีใจฮะตอนแรกนึกว่าจะมีหนักกว่านี้แต่ไม่น่าจะมีเอาแต่นี่โอเคครับน่ารักครับน่ารักก็ยังลองลองผิดลองถูกกันอยู่แต่ในเรื่องของคุณภาพของน้ำปลาร้าความอร่อยเนี่ย
ยังคงที่มากแล้วก็อยากจะค่อยๆค่อยไปเรื่อยลองหาช่องทางเรื่อยครับ
เราแซ่บพอกับปลาร้าเลยฮะ
ปลาร้าต้องกินกับข้าวแต่ผมไม่ต้องกินกับอะไรก็อร่อย
แต่ผมไม่ต้องกินกับอะไรก็อร่อย
อันนี้ใครการันตีคะ เออ

เพราะว่าจะปั้นข้าวเหนียวอยู่ก็วางกระติ๊บเลย
เพราะว่าเข้มเขาบอกว่าผมไม่ต้องกินกับอะไรก็อร่อย

อยากจะแบบว่าอยากเข้มอะแม่
จะมีใครการันตีเขาล่ะช่วงนี้เขาโสด